ตาตัวจิ๋วค่ะทายาทตัวน้อยของคุณแพทย์นับประพาน้องเรสซิ่งนั่นเอง
ปกติเนี่ยเราได้เห็นมุมน่ารักของน้องเรสซิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่จู่เกิดอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมค่ะ
จากอาเรสที่ว่านอนสอนง่ายและดูจะอารมณ์ดีอารมณ์ดีตลอด
เกิดอะไรไม่รู้ไม่สบอารมณ์อะไรเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพภาพนี้พร้อมกัน
อยู่น้องก็ทำหน้าแบบหน้านิ่งมากอะ
ไม่รู้ว่ามีอะไรไปทำอะไรเขาหรือเปล่านะคะ

สงสัยจะเป็นเพราะไม่ชอบหรือว่าไม่ชินกับทะเลหรือเปล่าลูก

ซึ่งแม่แพทย์เองเนี่ยเขาพาลูกชายไปเปิดโลก

ยังอดแซวไม่ได้เลยว่าเฮียมาทะเล
ดูรู้เลยว่าเฮียมีความชอบมาก
เออชีก็แซว ลูกนะเออ อันนี้คุณแม่ประชดคุณแม่ประชด ค่ะ

แม้อาเรสอาจจะยังไม่ปลื้มกับการเที่ยวทะเล
แต่บอกเลยว่าแฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เพราะทริปนี้เนี่ยมีคนสนุกสนานเริงราช

จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่คุณแม่แพทย์

ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งสตรองจริง

เอนเตอร์เทนลูกลูกก็หน้านิ่งเบอร์แรงมาก
ใช่แล้วบอกเลยว่าความร่าเริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ทำไปก็เพื่อเอ็นเตอร์เทนต์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนี่แหละ
เผื่อว่าอาเรสเนี่ยจะชอบทะเลขึ้นมาบ้างนะลูกนะ

ก็ถือว่าเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล

โอ้โหต้องบอกว่าอาเรสเนี่ยเป็นนุ่มน้อย

ยังไม่ร้องไห้นะคุณยังไม่ได้งอแง